คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้บันเทิงไทยรัฐเพิ่งบุกครัวพี่ต้อยหมวกแดงไปอยู่เอง
แล้วก็บอกว่าพี่แกพักงานมาจากโควิดนะไม่ได้ร้องเพลง
มาทำอาหารขายนะคะแฟนคลับก็เข้ามาชื่นชมในความขยันเหลือเกิน
แต่ว่าล่าสุดค่ะบอกเลยว่าแฟนตกใจอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าเจอกับเฟซบุ๊คส่วนตัวของพี่ต้อยหมวกแดงนี่แหละค่ะ
ก็มีการโพสต์ภาพนักร้องดังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
พร้อมกับมีข้อความว่าอาการไข้เช้านี้ สามสิบแปดจุดห้า นี่คือภาพนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ต่อมานะคะพี่ต้อยก็ได้มีการไลฟ์อัปเดตอาการค่ะ
บอกว่าการเข้าโรงพยาบาลครั้งนี้เนี่ยเกิดจากที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยถ่ายเป็นเลือดค่ะ
แล้วก็มีอาการชักกระตุกด้วยไข้ขึ้นสูงค่ะ
คุณหมอได้ทำการตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แจ้งผลว่ากระเพาะอาหารอักเสบ
ประกอบกับเจ้าตัวนั้นเป็นฤทธิ์สีดวงด้วยค่ะ
ก็เลยทำให้มีอาการถ่ายเป็นเลือดนั่นเองนะคะ
อกจากนี้ยังพบว่าลำไส้มีปัญหาค่ะแล้วก็มีการพบติ่งเนื้อที่ลำไส้
ซึ่งไอ้ตัวติ่งเนื้อเนี่ยคุณผู้ชมมันอาจจะกลายเป็นมะเร็งได้ค่ะ
คุณหมอก็เลยทำการตัดทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ในตอนนี้คืออยู่ในระหว่างการนำชิ้นเนื้อเนี่ย
ไปตรวจแล้วก็รอฟังผลในสัปดาห์หน้าว่าจะใช่เนื้อร้ายหรือไม่

ซึ่งพี่ต้อยก็ได้บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้เนี่ยอาการโดยรวมดีขึ้นแล้วแหละ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงส่งกำลังใจมาให้กันเยอะเลย
วันนี้จะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะส่วนผลตรวจในสัปดาห์หน้า
เดี๋ยวรู้กันพี่ต้อยจะมาอัปเดตอีกทีค่ะ แฟนเพลงก็ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับต้องกราบขอบคุณมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ส่ง ความห่วงใยมาฝากท่านดูแลสุขภาพนะครับขอบคุณที่ห่วงใยท่านแผนครับขอบคุณมากครับ ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ขอให้แข็งแรงดีวันดีคืนนะพี่นะ ค่ะคุณผู้ชมนะคะจากพี่ต้อย